ไปทะเลไปชายหาดคาดหวังจะได้เห็นอะไรกันคะ
ก็ต้องเห็นทะเลน้ำใสทรายสวยบรรยากาศดี

เกาะล้านมีคนไปเจอศพผู้ชายนอนเปลือยอยู่

แขนขวาถูกฝังไว้ในทรายอะค่ะ

เขาเรียกว่าผาหน้ายักษ์ที่เกาะล้านนะคะ
ตำรวจและกู้ภัยคือต้องนั่งเรือสปีดโบ๊ทมา
แล้วก็เดินเท้าจากชายหาดสแหมดบ้านเกาะล้าน
ลัดเลาะไปตามแนวชายฝั่งเกือบหนึ่งกิโลเมตร
ถึงจะเจอร่างผู้ชายคนนี้ค่ะ

เบื้องต้นเป็นผู้ชายไทยอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี

กางเกงถูกถกลงมากองอยู่ที่ข้อเท้า
แขนด้านขวาฝังอยู่ในทรายตั้งแต่หัวไหล่ถึงนิ้วมือนะคะ
ใบหน้าและหน้าท้องมีร่องรอยเขียวช้ำ
ท้ายทอยด้านซ้ายมีบาดแผลกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรเหมือนโดนทุบค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นผู้ตายใส่กางเกงสี่ชั้นนะคะ

กางเกงขาสั้นกางเกงขายาวผ้าบางและกางเกงยีนค่ะ

สีดำคู่หนึ่งสีเทาคู่หนึ่งและใส่รองเท้าผ้าใบสีเทา
ใกล้ใกล้ศพมีเสื้อแขนยาวสีเขียวขี้ม้าอยู่หนึ่งตัวด้วย
ประจำศูนย์ส่งเสริมสุขภาพบ้านเกาะล้านบอกว่า
ชนะสูตรศพเบื้องต้นแล้วน่าจะตายมาประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
มีบาดแผลแตกที่ไทยทอยด้านซ้ายมีของเหลวไหลออกมาที่ช่องปาก
มีร่องรอยเขียวช้ำตามร่างกายตอนนี้ยังฟันธงไม่ได้ว่าตายเพราะอะไรนะคะ
กู้ภัยก็มีการเคลื่อนย้ายศพจากเกาะล้านขึ้นฝั่งเมืองพัทยา
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดแล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกธนพงศ์โพธิผู้กำกับการสพเมืองพัทยา
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถฟันทงได้นะคะว่าเขาเสียชีวิตจากอะไร
แล้วมันก็ยังมีข้อสงสัยหลายอย่างด้วย
แต่ตรงใกล้ศพค่ะมันมีหินก้อนหนึ่งถูกฝังอยู่ในทราย
ตรวจสอบเบื้องต้นแผลที่ไทยทอยของคนตายที่เป็นแผลแตกอะค่ะ

เบื้องต้นสั่งให้ฝ่ายสืบสวนเร่งหาข้อมูลแล้วนะคะว่า

เพราะว่าคือกว่าตำรวจจะเดินเท้ามาถึงได้นี่